ทุ่มเมื่อวานนี้ที่นครปฐมครับสพนครชัยศรีเนี่ยวุ่นเลย
ครับมีชายคลั่งคนหนึ่งบุกเข้าไปแย่งปืนจากเอว
ตำรวจนะ จากเอวเลยแล้วไปกราดยิงใน จากเอวเลยเหรอ
สพเนี่ยคุณผู้ชมฮะตำรวจจริงพยายามเกลี้ยกล่อม
แล้วแต่เขายังไม่หยุดครับรัวปืนจนหมดแม็กซ์อะ
ตำรวจต้องยิงป้องกันตัวสุดท้ายวิสามันนายเข็มเพชร
อายุสามสิบแปดปีเสียชีวิตครับเขาถูกยิงตามร่างกายและ
ศีรษะรวมแปดแผลแล้วก็มีรถตำรวจเนี่ยเสียหายไป
สามคันครับทราบว่าผู้ตาย ขับกระบะมาจอดแล้วก็นั่งหน้า
อยู่สพนครชัยศรีตั้งแต่เช้าแล้วจะมาขอนอนค้างคืนเพราะว่า
มีปัญหากับทางบ้านครับเพิ่งจะทะเลาะกับเมียมาแล้วก็
ผู้ตายเนี่ยเดินเข้ามาด้านหลังยื้อแย่งอาวุธปืนไปจาก
ตำรวจนายหนึ่งเกลี้ยกล่อมเลยนะเกลี้ยกล่อมไม่
สำเร็จก็เลยโดนยิงสวนเข้าไปเสียชีวิตเลย เจ้าตัวเนี่ย
เครียดสะสมครับทั้งทะเลาะกับเมียทั้งหนีออกมาจากบ้าน
แล้วก็มีเครียดเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายเลยน่าจะเป็นสาเหตุ
ทำให้เขาเกิดอาการคลุมคลั่งอย่างไรก็ตามครับ
ตำรวจทุกนายในเหตุการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวจะต้องถูกสอบสวน
ร่วมกับเจ้าหน้าที่อายการและฝ่ายปกครองเพื่อดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ